คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ครับนี่พาดหัวไว้เงินยืมเนี่ยคืนหรือยัง
แต่ผู้โดยสารงงเพราะผู้หญิงคนนี้อยู่ทวงเงินหาว่าผู้โดยสารในรถสองแถวนี้ติดหนี้เธอ
คือเขาบอกว่าติดพี่ชายเธอแล้ว ผู้โดยสารงง เออ
ฉันไม่เคยติดอยู่ดีขึ้นมามาเจอกันบนรถสองแถวอย่างนี้
แล้วไม่เคยรู้จักเลยแล้วอยู่ผู้หญิงคนนี้ก็โวยวายนะฮะ
หาว่าคนในรถติดเงินเธอติดนู่นติดหนี้ติดเงินพี่ชายเธอ
จนบางคนทนไม่ไหว ทนไม่ไหวก็ต้องให้เงินไปบ้างแหละ ค่ะ ตัดรำ
คารให้จบไป แต่บางคนก็โดนด่าฟรีอยู่บนรถเนี่ยแหละฮะ
คุณผู้ชมไปดูอารมณ์ของผู้หญิงคนนี้หน่อยนะที่ด่ากราดคนในรถนะฮะ

นี่เงินที่ให้มาเนี่ยไม่ครบ ก็เลยเอาเท้าเนี่ยถีบ

คุณผู้ชมฮะแต่คนในรถคนอื่นเนี่ยเดี๋ยว
มีข้างจะเห็นแว๊บน่าจะเป็นน้องนักเรียนนั่งเกร็งเลยคุณ
ทุกคนในรถนั่งเกร็งไปหมดเลยนะฮะ
คลิปนี้พลเมืองดีถ่ายเอาไว้นะฮะ
ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เขาโวยวายเกรี้ยวกราด
แล้วก็ด่ากราบผู้โดยสารคนอื่นนะครับ
แล้วก็หาว่าคนอื่นติดเงินเธอ
นี่เธอมาทวงนะทวงเงินทวงหนี้เอามาคืนเดี๋ยวนี้เลย
ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบนรถสองแถวซอยธนสิทธิ์บางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองสิบสี่กันยายน

แต่งตัวดีเสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน
ถือกระเป๋าใส่รองเท้าสวยงามนะครับ
แต่ทีนี้เธอก็เป็นแบบนี้บนรถ
ก็เลยมีคำถามนะผู้หญิงคนนี้สติไม่ดีหรือมีอาการอะไรหรือเปล่า
หรืออาจจะแกล้งสติไม่ดีเพื่อขู่เอาเงินคนอื่นหรือเปล่า
แล้วมีคนตัดความรำคาญให้เงินไปแบบนี้
พอครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไปถูกต้องไหมฮะ

ทีมข่าวของเรานะสนใจคลิปนี้แล้วลงพื้นที่
ไปเจอกับพี่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะฮะพี่ตายนี่พี่คนนี้
พี่ตายเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างป้ายรถสองแถว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจอผู้หญิงคนนี้นะ
คุณเดินลงจากรถสองแถวแล้วเดินอยู่แถวนี้คุณ
ข้ามสะพานลอยไปมาหรือเดินเข้าห้างบ้างนี่แหละนะครับ
พูดคุยคนเดียวแล้วก็นั่งอยู่แถววินสักพักหนึ่ง
แล้วก็เดินไปในห้างไปเตะกระถางในห้างด้วยนะฮะ
แล้วก็กลับออกมานั่งตรงที่นั่งวินอีกนะฮะ

ก็คือป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้เราก็ถามพี่ตายนะ
พี่ตายพี่ตายสังเกตนอกจากเขาคุยคนเดียวแล้ว

พี่ตายบอกว่าผมเห็นนะเหมือนกับถือถุงที่ใส่ยา
ครับ เออนะฮะทีนี้ครับคุณผู้ชมพอเข้าไปดูในเฟซ
ที่มีการนำคลิปนี้มาลงนะฮะก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะนะครับ
บอกว่าอยากให้ตรวจสอบหน่อยตำรวจไปจับหน่อยอะไรอย่างนี้ฮะ
เพราะเป็นการคุกคามหรือเปล่าและมีคนหนึ่งนะ
เขียนข้อความมาแบบนี้บอกเขาสติไม่ดีค่ะ
มีบัตรรักษาจิตเวทเรารู้จักเขาค่ะ

ผมก็เลยสนสนใจแล้วผมก็เลยเนี่ย แอดเข้าไปคุยกับพี่เขา
บอกว่าเป็นญาติเหรอครับหรือว่าเป็นใครรู้จักใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้เขาให้เบอร์โทรศัพท์มาผมก็เลยโทรไป
ปรากฏว่าผู้หญิงที่ผมโทรไปสัมภาษณ์เป็นใครรู้ไหมครับ
เป็นแม่สามีของผู้หญิงคนนี้

เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสะพ้ายของเธอ
มีอาการป่วยทางจิตเพราะว่าเสพยาเสพติด
เคยรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
ที่ผ่านมาตัวแม่สามีเองที่ให้สัมภาษณ์กับผมนะ
บอกว่าก็ให้การดูแลอยู่บ้านด้วยกันนะฮะ
เพราะว่าลูกชายหรือว่าสามีผู้หญิงคนนี้ก็
คือต้องโทษติดคุกอยู่นะครับ
แล้วก็มีลูกสองคนคือเจ็ดขวบกับสองขวบ
ทีนี้ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ทั้งเสพยา
สติไม่ดีมีอาการทางจิตเวท
ทำร้ายตัวเธอทำร้ายแม่สามี
เอาน้ำร้อนสาดด่ากราดถึงขนาดจุดไฟเผาบ้านนะ

ไปจุดไฟเผาโลตัสก็มี

และทีนี้ฮะโดนจับไปก็ถูกปล่อย
เพราะว่าเธอมีใบรักษาจิตเวท
แม่สามีแต่ก่อนก็ให้ผู้หญิงคนนี้อยู่บ้าน

ก็ต้องไล่ลูกสะพ้ายคนนี้ออกจากบ้านไปไง
แต่พอเห็นคลิปนี้นะพอเห็นคลิปปุ๊บนะ

อยากให้ลูกสะพ้ายกลับไปอยู่ที่บ้านของลูกสะพ้ายเอง

ฟังนะฮะผู้หญิงคนที่ให้สัมภาษณ์กับผมนะคุณนะ
ซึ่งเป็นแม่สามีร้องไห้ตอนให้สัมภาษณ์ด้วยฮะ
อยากให้เขาได้กลับไปอยู่กับแม่หรือได้แบบรับรับการรักษาที่แบบเขาสามารถใช้ชีวิตปกติได้ อืมครับ
เพราะบางคนก็ไม่รู้คิดว่าเออบ้าจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ใช่ อืม
แต่ถ้าคนไม่บ้าจริงเขาเขาโดนอยู่แถวบ้านเขาเคยโดนคนตีคนอะไรพี่นะ
แต่ก่อนที่เขาดีเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
แขนเกือบหักแต่ไม่เคยไม่เคยโกรธรู้ว่าเขาไม่ได้เหมือนคนปกติ แต่ก่อนที่เขาดีๆเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะทางด้านของแม่สะใภ้เนี่ย
แม่สามีก็ร้องไห้กับผมเหมือนกัน
แล้วคุณสืบสกุลก็ถามไงว่าเท่าที่ดู
คือต่อให้ตอนนี้เธอไม่ได้มาอยู่กับแม่สามีแล้ว

ก็ดูแต่งตัวไม่ได้โซม ยังสะอาดสะอ้านใช่ฮะ
คุณแม่สามีเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนลูกชายทำงานมาได้เท่าไหร่
เอาเงินให้เมียหมดเลยแล้วเมียชอบไปซื้อเสื้อผ้า

แต่ตอนนี้ทางญาติก็เป็นห่วงนะ
แม่สามีก็เป็นห่วงอดีตลูกสะพ้ายคนนี้เหมือนกัน

เป็นคนไร้บ้านแล้วไปอยู่ที่ไหนบ้าง
พอเห็นคลิปนะแม่ก็แม่สามีก็ใจสลายเหมือนกัน

อาจจะให้หน่วยงานเข้าไปดูแลแล้วนะ
อย่างพมใช่ไหมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ

แล้วหลังจากนี้เราจะเยียวยายังไงต่อไปต้องดูด้วยนะคะ ครับ